ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้าเรื่องยิงกันเสียชีวิตสี่ศพนะฮะที่บ่อนเฮียตี้ย่านพระรามสาม
คำถามก็คือว่าเอ๊ะตกลงมันจะใช่บ่อนหรือเปล่า
มีการลักลอบเล่นพนันกันเกิดขึ้นหรือเปล่า อืม
กล้องวงจรปิดมันก็ไม่มีอะในพื้นที่เกิดเหตุอะ
เมื่อวานท่านพบชนบอกใช่ไหมแล้วก่อนเกิดเหตุมีคนไปเคลียร์
มีคนไปเก็บข้าวเก็บของไปเคลียร์พื้นที่ให้ไม่เหมือนเป็นบ่อนหรือเปล่า

ใช่เพราะว่ามีคำถามไงคะว่ามีหลักฐานอะไรในจุดเกิดเหตุ
ที่จะสามารถบ่งบอกได้ว่าตรงนั้นคือบ่อน

วันนี้มีคลิปฮะ วันนี้มีคลิปนะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะไปเก็บศพ
ก่อนที่พิสูจน์หลักฐานจะไปตรวจสอบไปเก็บหลักฐาน
คลิปนี้ยาวสองนาทีเดี๋ยวท่านไปดูก่อนแล้วเล่าให้ฟังต่อ
มอเตอร์ไซค์มีพวกตัวล็อกเป็นแบบคล้ายๆโซ่ไว้กับล็อกประตูเนี่ย มีไหม

เอาครีมตัดตัวเดียว เอาครีมตัด
นี่ครับท่านผู้ชมครับ คนที่เห็นบอกมันใช่แน่แน่ มันใช่แน่แน่ ค่ะ
สถานที่ที่ยิงกันตายสี่ศพเนี่ย แล้วเสียงเห็นไหม พี่ถนัดถอดกล้องหรือเปล่า
ค่ะ สายเรื่องสายเรื่องอะไรแบบโอ้โหเนี่ยเขาเคลียร์พื้นที่กันอะ
ค่ะคำถามคือผู้ชายกลุ่มนี้คือใคร ถูกต้อง
แล้วถ้าลองสังเกตดูดีๆตามคลิปนี้บนฝ้าเพดาน กล้องวงจรปิดเต็มเลยค่ะครับ
ใช่ แล้วจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะทุกผู้ชมครับยังเห็นว่าที่พื้น
ยังมีคนที่เขาถูกยิงเสียชีวิตนอนเป็นศพอยู่ ใช่ค่ะ
คือปล่อยให้ศพอยู่ตรงจุดนั้นอยู่ตั้งนานนะคะ
กว่าที่กู้ภัยกู้ชีพหรือนักข่าวอะไรจะเข้าไปถึงจุดที่เกิดเหตุได้
ช่วงนาทีที่สองนาทีสิบสองวินาทีเนี่ยถ้ากล้องแพนไปเรื่อย
ตอนที่เขาถ่ายคนนี้เขาไม่รู้เป็นใครถ่ายแล้วหลุดมาได้ยังไงนะ
มันไปเห็นโต๊ะบาคาร่าด้วยนะ โต๊ะที่ว่ามันไปถูกทิ้งอยู่ข้างนอกอยู่โต๊ะนึงอะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีคราบเลือดอยู่ด้วยอะ ไม่รู้อีกกี่โต๊ะอีกกี่โต๊ะที่ไปอยู่ที่ไหนยังไงนี่เห็นไหมฮะ
เพราะฉะนั้นคำถามก็คือว่าสถานที่แห่งนี้ เมื่อ กลางดึกเมื่อคืนก่อน
ทุ่มเมื่อคืนวันก่อนมีเหตุยิงกันตายถึงสี่ศพ
ถ้าตามปกติสถานที่บ้านเรือนหรือว่าจะเป็นร้านอาหาร
เป็นเทคเป็นผับอะไรก็แล้วแต่ยิงกันตายขนาดนี้คุณเขียนมาสอน
ป่านี้วิ่งกรูกันออกมาแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้า มา กู้เก็บศพมาตรวจสอบพื้นที่ ใช่ ค่ะ

เพราะว่าจริงแล้วศพของผู้เสียชีวิตสำคัญที่สุดนะคะในจุดเกิดเหตุนะคะ
คุณต้องแจ้งตำรวจใช่ไหม ตำรวจต้องมาเคลียร์ว่าใครเป็นคนร้าย ใช่ค่ะ
ทำไมถึงยิงกันตาย แล้วหลักฐานต่างคืออะไรบ้าง
แต่ว่าบุคคลเหล่านี้คือใครก็ไม่รู้
ใช่ค่ะเพราะการที่จะให้บุคคลอื่นเข้าไปในจุดเกิดเหตุ
คดีอาชญากรรมแบบนี้ค่ะมันก็จะเป็นลักษณะในการไปทำลายหลักฐานหรือเปล่า หลักฐานเกี่ยวกับทางคดีมันจะยังหลงเหลืออยู่ไหมเพราะตรงนี้สำคัญมาก ครับ
กว่าจะตอบคำถามของทางตำรวจได้หรือเปล่า ว่าทำไมมาถึงแล้วมันไม่เห็นมีอะไร
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบก่อนว่ามันใช่บ่อนพนันหรือเปล่า
กล้องวงจรปิดก็ไม่มี
คลิปนี้จะตอบคำถามตำรวจได้ไหม

เห็นหน้าเห็นตาชัดเจนในคลิปนี้ใช่ไหม ใช่ค่ะ
ว่าเนี่ยคนไหนเป็นคนไหนอะไรยังไง
นี่ครับที่สำคัญนะฮะตอนที่กลุ่มผู้ชายพวกนี้ขนย้ายข้าวของในบ่อนเนี่ย
ศพของผู้ที่ยิงกันแล้วก็เสียชีวิตแล้วก็มีผู้ถูกลุกหลงด้วยเนี่ยนะฮะ
สี่ศพคือพันธมตรีวัฒเศษสำเนียงประเสริฐหรือว่าสารวัตรสารวัตรแม็กซ์นะครับ
ที่ถูกยิงเสียชีวิตนะนางสาวพีรยาที่ถูกลูกหลงยิงเสียชีวิต
ถาวรศรีสดคู่กรณีสารวัตรแม็กซ์ก็เสียชีวิต
นางเมาที่เป็นชาวกัมพูชาเป็นพนักงานของบ่อนก็ถูกลูกหลง กระสุนปืนก็โดนเข้าไปเสียชีวิต
ยังอยู่ที่พื้นที่ตรงนี้เลยนะครับตามจุดต่างที่เราให้ท่านดูฮะ
นายถาวรเนี่ยเขาเข้ามาที่บ่อนแล้วก็มีเรื่องมีราวมีปัญหากับสารวัตรแม็กซ์
ใช้ปืนยิงสารวัตรแม็กซ์กระสุนนี้ทะลุศีรษะสารวัตรแม็กซ์เสียชีวิตอยู่ที่พื้นตรงนั้นเลยนะฮะ
เป็นศพแรก หลังจากนั้นนายถาวร หันปากกระบอกปืนจะไปยิงผู้ชายชื่อนายเอเป็นคนสนิทของสารวัตรแม็กซ์
กะว่าจะเอาอีกศพนึงแต่ว่าในเอเนี่ยวิ่งหนีไปหลบข้างหลังนางสาวพิรยาที่เขามาอยู่ที่นี่พอดี
เขาก็เลยโดนกระสุนเข้าไปถูกลุกหลงเธอเสียชีวิตเป็นศพที่สอง
จังหวะเดียวกันนั้นนายเอหลบอีกหนีนายถาวรไปหลบหลังนางเมาที่เป็นพนักงานของบ่อน
เขาเรียกว่าดิลเลอร์เป็นพนักงานแจกไพ่ที่โต๊ะบาคาร่า
ถาวรยิงกระสุนก็ไปถูกนางเมา เสียชีวิตศพที่สาม อืม
ถาวรตอนนั้นเริ่มถูกไล่แล้วก็หนีเข้าไปในจุดที่เป็นห้องน้ำของบ่อน
มีในบอยที่เป็นกาดของบ่อนวิ่งตามเข้าไปแล้วไปยิงนายถาวรนายถาวร
เสียชีวิตเป็นศพที่สี่อยู่ตรงห้องน้ำส่วนนายบอยกับนายเอตอนนี้หนีไปแล้ว
ทีนี้ค่ะให้คุณผู้ชมไปดูลักษณะของจุดเกิดเหตุนะคะที่เราเรียกว่าบ่อนเฮียตี้พระรามสาม
เป็นอาคารพาณิชย์สิบคูหาเชื่อมทะลุถึงกันเป็นห้องโถงใหญ่
ชั้นสองถึงชั้นสี่เป็นที่พักอาศัยชั้นละยี่สิบห้องรวมทั้งหมดหกสิบห้องนะคะ
ชั้นหนึ่งนี่แหละค่ะที่เป็นจุดเกิดเหตุเปิดเป็นบ่อนการพนันมีการแบ่งโซนนะคะให้นักพนันเข้าเล่น
พอเข้าไปจากประตูหลักเนี่ยจะมีโต๊ะตรวจโควิดสิบเก้าด้วยนะคะทุกคนที่เข้าไปในบ่อนตรวจโควิดสิบเก้าก่อน
โอ้โห ปีกขวาเขาเรียกว่าเป็นโซนชาวบ้าน เป็นสนามทรายเขาเรียกกันแบบนี้นะ ครับ
ก็คือเป็นโต๊ะพนันขนาดใหญ่เล่นกำถั่วรัมมี่ไฮโลป๊อกแปดป๊อกเก้าได้เสียสูงสุด
ตรงเนี้ยจะเป็นแค่หลักแสนบาทส่วนปีกซ้ายโซน วี ไอ พี ค่ะ
ก็จะเล่นไพ่บาคาร่าโซนนี้จะมีประมาณ เจ็ดถึงแปด โต๊ะนะคะ ก็เขาจะเรียกกันว่าเรียกนักพนันตรงนี้ว่าขอน จะจัดที่นั่งให้นั่งกันได้ประมาณ หกถึง
ค่ะก็ใครอยากจะมาในโซน วี ไอ พี เนี่ยถ้าไม่นั่งก็ยืนแทงได้
จุดตรงนี้นะคะได้เสียกันทีเป็นหลักหมื่นถึงหลักล้าน
ห้าหมื่นขึ้นไปอะค่ะถึงหลักล้านนะคะ
ซึ่งเป็นจุดที่สารวัตรแม็กซ์นางสาวพีรยานางเมาชาวกัมพูชาเสียชีวิต
ก็คือโซนนี้นะคะคือโซน วี ไอ พี
เข้าไปด้านในค่ะมีการแบ่งเป็นห้อง วี วี ไอ พี สองห้องนะคะ
ลักษณะปิดทึบมีโต๊ะบาคาร่าสี่โต๊ะมีการเล่นการพนัน
โต๊ะตรงนี้เนี่ยได้เสียกันหลักล้านขึ้นไป
หลักล้านเท่านั้นถึงจะมาโต๊ะตรงนี้ได้นะคะ
ก็จะแยกไปเลยไม่ปะปนกับใคร
เฮียตี้ค่ะหมุนเงินด้วยการปล่อยต่อให้ในทุน
มาเช่าโต๊ะสำหรับเล่นพนันในบ่อนจะมีโต๊ะอยู่ประมาณสิบสี่โต๊ะ
เป็นของเฮียตี้สี่โต๊ะส่วนอีกสิบโต๊ะปล่อยเช่า
ละสามแสนบาทต่อแปดชั่วโมงต่อวันถ้าเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
มีการเช่าเต็มเกือบทุกโต๊ะรายได้จะอยู่ประมาณ
เจ็ดล้านถึงสิบล้านบาทต่อวันนะคะนี่รายได้ต่อวันนะคะ
ครับ ถ้าเป็นห้อง วี ไอ พี ราคาก็จะสูงขึ้นตามลำดับ
อกจากนี้มีข้อมูลนะคะว่าเจ้าของอาคารตรงนี้เนี่ย
เฮียจอจานเป็นที่รู้จักกันดีในวงการธุรกิจสีเทา
เฮียจอจานคนนี้จะเปิดให้ในทุนด้านธุรกิจสีเทา
มาเช่าสถานที่ด้านล่างเปิดบ่อนการพนัน ครับ
สถานที่แห่งนี้เริ่มเป็นบ่อนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วค่ะ
ไม่ได้เพิ่งมีค่ะเจ๊หมวยน้องสาวของเฮียปอประตูน้ำ
ได้มาเช่าสถานที่เปิดเป็นบ่อนแต่เปิดได้หกเดือน
ตำรวจมาสั่งปิดต่อมามีชาวต่างชาติชื่อโทนี่มาเช่าต่อ
เปิดได้สี่เดือนก็ถูกปิดสถานที่แห่งนี้ก็ปิดเอาไว้แบบรกร้างไม่มีใครมาใช้ประมาณสี่ห้าปี
เพราะว่าเฮียจอจานหาคนมาเช่าต่อไม่ได้สุดท้ายมาเปิดอีกครั้งปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
เพราะเฮียตี้นี่แหละมาเช่าต่อค่ะ อืมก็ไม่รู้ว่าเฮียตี้ก็หนีจากตรงไหนยังไงมา
แล้วมาเช่าต่อตรงนี้นะครับตอนนี้อยู่ไหนก็ไม่รู้นะเฮียตี้
วันนี้ผู้บัญชาการตำรวจนครบานให้สัมภาษณ์ความคืบหน้าคดีนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
พลตำรวจโทษพระขพงศ์พงเพตรานะครับท่านบอกว่าความคืบหน้าในการสืบสวนสอบสวนเหตุยิงกันในบ่อนพระรามสามเนี่ย
ตอนนี้กำลังสืบสวนเชิงลึกเพื่อหาพยานหลักฐานทั้งในที่เกิดเหตุและรอบพื้นที่
หากตรวจสอบแล้วมีหลักฐานชัดว่าสถานที่เกิดเหตุเป็นบ่อนพนันจริง ยืนยันว่าจะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเต็มที่
ส่วนเรื่องกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุ พบชนยืนยันว่าในคืนวันเกิดเหตุ
ตอนที่ตำรวจไปถึงเนี่ยคุณเข็มมาสอน มันไม่มีแล้ว ก็เชื่อว่าคงถูกถอดออกไปก่อนแล้วนั่นแหละ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะไปถึง เดี๋ยวจะเรียกเจ้าของตึกมาให้ปากคำ
แล้วก็จะสืบสวนหาตัวบุคคลที่ปรากฏในภาพถ่ายในคลิปที่มาช่วยกันขนย้ายข้าวของ
อุปกรณ์ต่างออกจากตัวอาคาร นี่ฮะเป็นภาพก่อน
ที่เจ้าหน้าที่จะไปถึง กับหลังเจ้าหน้าที่ไปถึง โล่งสะอาด
เชียนี่ฮะกล้องเกลิ้งนี่ไปหมดนะครับพบชนบอกเดี๋ยว
เรียกบุคคลในคลิปผู้ชายพวกนี้ที่ขนข้าวขนของอะไรต่างเนี่ยเดี๋ยวจะเรียก
เล่นพนันเดี๋ยวจะเรียกมาสอบสวนทั้งหมดหากพบว่าเข้า
ไปเล่นพนันเนี่ยถือว่ามีความผิดก็ต้องถูกดำเนินคดี
กระแสข่าวที่ว่ามีตำรวจนอกเครื่องแบบ เข้าไปในบ่อนแล้วไปยิงนายถาวรหรือเปล่า
ถาวรที่เสียชีวิตเนี่ยนะหลังจากไปยิงสารวัตรแม็กซ์เนี่ย
เรื่องนี้นะครับ ทางผบชน.
แล้วมีการประวิงเวลาของบุคคลในอาคาร
สามสิบนาทีหลังจากที่มีการยิงกันเสียชีวิต
หลังจากรับแจ้งส่วนผู้ลงมือยิงที่แท้จริง
เดี๋ยวต้องไปไล่สืบสวนยืนยันตัวบุคคล
แล้วก็ติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อ
เพราะตามข่าวก็คือบอกว่ามีในบอยที่ทำหน้าที่ดูแลบ่อน
กับในเอที่มากับสารวัตรแม็กซ์อีกนะครับ
ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้คุณชูวิทย์กระมวลวิสิต

ที่เขาก็มีความรู้เรื่องธุรกิจสีทงสีเทาอะไรของเขาอยู่นะ
จากประสบการณ์ออกมาเปิดเผยว่าโอ้โหบอลมันเยอะ
บ่อนออนลงออนไลน์บ่อนที่ไม่ใช่ออนไลน์อะไรเยอะแยะไปหมด
แล้วทางตำรวจบอกว่าโอ้โหก็ไล่ปราบหมดแล้วนะ
ไล่จับอย่างเต็มที่แล้วนะวันนี้ครับนายเติมตระกูลกมลวิสิตลูกชายของนายชูวิทย์นะครับ
ข้อมูลและภาพที่นายชูวิทย์บิดาเนี่ยเอามาเปิดเผยต่อสื่อมวลชนเป็นเรื่องจริง
และภาพนี้เป็นบ่อนเฮียตี้จริง

ถ้าใครถ่ายภาพบอล
บ่อนไหนก็ได้ทั่วประเทศ

ทั้งสถานที่และเวลาแล้วส่งมาให้เนี่ย
เดี๋ยวให้รูปละสองหมื่น ถ้าเป็นภาพนิ่งนะภาพถ่าย ถ้าเป็นคลิปภาพเคลื่อนไหวให้สี่หมื่นอันนี้ลูก
คุณชูวิทย์บอกค่ะอันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์

ซึ่งวันนี้ญาติของสารวัตรแม็กซ

นำศพไปบำเพ็ญกุศลที่นครนายกคุณแม่ของสารวัตรแม็กซ์ค่ะ
ทันทีที่เห็นร่างของลูกชายโอ้โหร้องไห้แทบขาดใจค่ะ
นี่นะคะคุณแม่ของสารวัตรแม็กซ์แล้วคนที่ปลอบแม่อยู่ก็คือพี่ชาย
ของสารวัตรแม็กซ์นะคะส่วนคุณพ่อของสารวัตรแม็กซ์ค่ะ
คุณพ่อสมภพก็บอกว่าไม่คาดคิดว่าลูกจะต้องมาเสียชีวิตแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวฟังคุณพ่อนะคะคุณพ่อก็ออกมาพูดเรื่องของ
ตกลงแล้วลูกชายพ่อไปติดหนี้ไปมีปัญหาอะไรกับคนในบ่อนหรือเปล่า
ไม่ทราบครับเราอยู่นี่เขาอยู่นู่น แล้วลูกชายก็ ไม่ค่อยได้มาก็ทำงานนะ ไม่ได้คุยก็ถามแค่โทรทุกตัวติดกัน
ไม่มีอะไรเฮฮาดิ ที่ผ่านมาเขามือเขาเคยมีพฤติกรรมแบบเล่นอะไรแบบนี้ไหม ไม่นะอยู่อยู่ที่นี่ไม่
มีไม่ได้เป็นอะไรเลย ก็ไม่ได้ ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการพนัน ไม่มี มีปัญหาเรื่องเงินปรึกษาพ่ออะไรบ้างไหม ไม่นะ
ซึ่งประวัติการทำงานของสารวัตรแม็กซ์ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะก็เรียนจบจาก
นักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นที่ หกสิบห้า เข้าปฏิบัติงานที่สน.สแมดำปี สองพันห้า
และปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเลื่อนยศเป็นรองสารวัตรสอบสวนนะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งศพคือนายถาวรนะคะ
ญาติได้รับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดบางแตนจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
คุณระวีการทีมข่าวของเราก็ได้ไปคุยกับลูกชายคนโตของนายถาวรนะคะ
ก็บอกว่ายังติดใจเรื่องที่พ่อเสียชีวิตนะคะ
ส่วนทางแม่ของนายถาวรก็บอกว่า
ลูกชายเนี่ยประกอบธุรกิจค้าเหล็กส่งออกต่างประเทศ
อยู่ในกรุงเทพก็จะกลับมาเยี่ยมบ้านทุกเดือน
กลับมาก็ให้เงินพ่อแม่ตลอด
แล้วก็ฝันลูกชายมาหาเหมือนกับเป็นลางบอกเหตุ
กลายเป็นว่าหลังจากฝันแล้วเนี่ยลูกชายก็เสียชีวิตเลยนะคะ

ก่อนเกิดเหตุยังไปทำบุญอยู่เลย
แล้วพระท่านทักขึ้นมาว่าถึงคาดนะ

ได้สิ้นเลย ไม่ไม่รู้เหตุผล มีลางสังหรณ์บอกแม่ไหมว่ามันจะเกิดเหตุร้ายอะไรขึ้น ไม่ได้บอกเลยแต่จะฝัน
เห็นเท่านั้นแหละฝันด้วยฝันว่ายังไงคะแม่เห็นแล้วก็มาบ้าน
พระท่านบอกว่าอายุ ถึงคาด

เกี่ยวกับประเด็นหนี้สินปมปัญหาที่เกิดขึ้น

ในตำรวจติดเงินพ่อเนี่ย
ก็รู้ว่ามีการไปยืมเงินพ่อจริง
แต่ไม่รู้ว่ายืมเงินในจำนวนเท่าไหร่ยังไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
มันเกี่ยวกับเรื่องของการหยิบยืมเงินครั้งไหนครับ
แต่เคยไปยืมเงินไหมเคยนะคะส่วนศพของเหยื่อกระสุนอีกสองราย
ติดต่อขอรับศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดแล้วค่ะ
ครับก็ตำรวจก็ต้องไปไล่สืบสวนกันต่อนะฮะ ใช่ค่ะ
นอกจากเรื่องคดียิงกันเสียชีวิตสี่ศพแล้วก็เรื่องบ่งเรื่องบ่อนอะไรพวกนี้
ต้องไปเคลียร์กันให้ชัดว่าตกลงแล้วเออใครเป็นเจ้าของบ่อน
แล้วมาเปิดอะไรกันอย่างนี้ได้ยังไงนะครับ ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ